คุณผู้ชมเรามาดูเหตุการณ์นี้ต่อเป็นเหตุการณ์ที่นครนายก
มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่ง
เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะเงาดำปริศนานะ
มีสี่เท้านะคุณผู้ชมว่านี่คือตัวอะไรฮะ

ตอนแรกที่ฉันดูแวบเดียวฉันนึกว่าแมวแต่ฉันคิดว่ามันใหญ่ไป
แมวหรือเปล่าหมาหรือเปล่าเอ๊ะตัวอะไรแปลก
แต่ชาวบ้านเอาภาพนี้กระจายในชุมชนเลย
บอกว่านี่นี่ไม่ใช่แมวนี่ไม่ใช่หมานี่ไม่ใช่เสือดำ
แต่มันเป็นสัตว์น่ากลัวอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
เหรอ นี่ครับเอ๊ะดูออกหรือยังว่าเป็นตัวอะไร อ่า ดิฉันว่าหมี
คล้ายหมีคล้าย หมีฮะเป็นหมีครับหมีอันตรายไหมคุณ
หน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ใกล้เคียงกับน้ำตก
ลานรักที่บ้านโนนบกนะฮะที่หมู่สิบสองตะบนสาริกา
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจับภาพเหตุการณ์อันนี้ไว้ได้นะครับ
ช่วงเวลาตีหนึ่งห้าสิบเอ็ดนาทีคุณ โอ้โหคนกำลังหลับกำลังนอน
แต่ดูในนี้ตอนแรกนึกว่าเสือดำเหมือนกันนะ เออ เออ
มันสี่ขาเดินเดินแบบพอซูมดูหน้ามันเอ้าหมีชัดเลยนะฮะ
เนี่ยจับภาพไว้ได้วันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะฮะ
ก็สุดท้ายชาวบ้านเอาภาพวงจรปิดมาเอาภาพนิ่งมาแล้วก็ซูมดู
ก็บอกว่ามันคือหมีควายฮะซึ่งนายกอบตสาริกานะฮะ
บอกว่าหมีควายตัวนี้เดินผ่านหน้าบ้านของชาวบ้านกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
จึงต้องแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงว่าอยากออกจากบ้านยามวิการ
กว่าจะแน่ใจว่าหมีตัวดังกล่าวกลับเข้าป่าไปแล้ว
คุณนี่มันเข้ามาถึงชุมชนนะนะ ใช่เนี่ยมาถึงสารพระภูมิเดินแบบเนี้ย
ไม่รู้ว่ามาไหว้ขอพรอะไรหรือเปล่า เออนะฮะ หรือว่ามาขอเลข
คือหลังจากได้รับแจ้งจากสายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
ตอนนี้ได้จัดกำลังแล้วก็จัดกรงดักนะไปยังพื้นที่ที่พบหมีควายตัวนี้แล้วนะครับ
ช่วงบ่ายสามโมงของวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับตอนนั้นคือพยายามจะไปดักจับมัน
แต่มันไม่ออกมาคุณไม่พบว่าหมีควายไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะครับ
แต่พบร่องรอยแล้วก็รอยเท้าของหมีควายจริงแล้วก็พอมาดูกล้องวงจรปิดก็ชัดเจนเลยว่ามันคือหมีควาย
ตอนนี้ยังคงวางกำลังแล้วก็วางกรงดักเอาไว้นะครับเพื่อที่จะนำตัวของหมีควายตัวนี้
กลับเข้าป่าให้ได้ไม่งั้นชาวบ้านนะไม่กล้าออกมาถ้าเผชิญหน้ามันอันตรายมากนะฮะ ค่ะ